กลับมาที่เรื่องราวของวงการฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างดีกว่าค่ะ
ประเด็นร้อนเรื่องของการถ่ายทอดสดนะคะ
ถ้าเกิดว่าไทยลีกไม่แข่งขันให้จบภายในเดือนพฤศจิกายน
จะขอไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์งวดที่เหลือ

ก็ต้องการให้ไทยลีกนั้นสิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ

อีกทั้งทางสมาคมไม่เคยขอมติจากบริษัท
ถึงการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการแข่งขัน

มีใจความสำคัญนะครับว่าการจะเปลี่ยนแปลงกำหนดแข่งขัน
ต้องเป็นไปตามข้อตกลงและยินยอมทั้งสองฝ่าย
แต่ที่ผ่านมาไม่ได้รับความเห็นชอบจากทางบริษัท
ในการประมูลถ่ายทอดฟุตบอลไทยในปีต่อไป
จึงบริหารลิขสิทธิ์รายการกีฬาต่าง
รวมทั้งวางกลยุทธ์และลงทุน
ในกรณีที่ไม่มีฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับ

อีกทั้งจากการประกาศของภาครัฐ
สมาคมสามารถจัดแข่งขันได้ทันที
เพื่อไม่ให้กระทบต่อสัญญาเป็นการผิดสัญญานะครับ
ทั้งนี้นะคะทางสมาคมก็มีสิทธิ์ที่จะ
ไม่ชำระค่าสิทธิประโยชน์ถ่ายทอดสดฟุตบอล
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงวดที่ สอง และ สาม
เนื่องจากว่าไม่เป็นไปตามสัญญานะคะ
แล้วก็จะขอคำนวณมูลค่าของสิทธิประโยชน์ดังกล่าว
เฉพาะจากการแข่งขันจริงและก็เป็นไปตามสัญญา
เพื่อที่จะเจรจากำหนดค่าลิขสิทธิ์สิทธิประโยชน์
แล้วก็เวลาชำระเงินใหม่ให้สอดคล้องกับจำนวนการแข่งขัน

และบอกด้วยว่าถ้าเกิดไม่มีการติดต่อมาภายในสิบสี่วัน
จะขอสงวนสิทธิ์และก็ดำเนินการตามกฎหมายด้วยค่ะ